มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งที่กรสินครับท่านผู้ชมครับ
มีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะฮะแล้วบ้านหลังนี้มีคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีอยู่คนเดียว
โอ้โหไปนี่แบบมีม่งมีมีดไปด้วย เปิดประตูรั้วเข้าไปเลย ค่ะ
กะได้ของแน่นะ เจอยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดอยู่บ้านเพียงลำพัง
เดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่ากล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ย
ผู้ชายคนนี้สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับปิดบังใบหน้าถือมีดปลายแหลมเปิดประตูรั้วเดินเข้ามาเลยนะครับ
มาอยู่ที่หน้าประตูที่เปิดอยู่นะครับ แล้วยายมาฮะคุณยายมาเจ็ดสิบเจ็ดแล้วคุณเขียนมาสอน ค่ะ
คุณยายไม่กลัวนะ ไล่เลย ไล่ เลยฮะ ตะโกนไล่เลย คุณยายไล่ เออ ตะโกน ไล่
มันต้องไป แต่ว่าเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์คุณยายให้ฟังว่าคุณยายรู้สึกยังไงณเวลานี้นะ
หลังจากได้เห็นวิรกรรมของตัวเองแล้วนะครับ คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อผู้สาวไทยบ้าน
โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้า ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ยายอายุ เจ็ดสิบเจ็ด อยู่บ้านคนเดียว
มีชายชะกันเปิดประตูเข้ามาในบ้านพร้อมกับอาวุธ ถามยายว่าอยู่บ้านกับใคร
หากชายคนนี้ไม่เดินเหนียวไปเฉยไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยฝาก ผู้นำของหมู่บ้านให้ช่วยติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุด้วย
จากการตรวจสอบบ้านหลังนี้นะครับอยู่ในบ้านกลางหมื่นตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองจังหวัดกรสิน
คุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดที่ท่านเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยชื่อว่าคุณยายสมัยทรัพย์ใส วันเกิดเหตุนอนอยู่บนชั้นสองของบ้านคนเดียวคุณเขียนมาสอน

หลานสาวไปทำธุระ ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในบ้าน สวมหมวกกันน็อกถือมีดเข้ามาตะโกนหาใครสักแบบเหมือนเรียกหาคนอะไรอย่างเงี้ย
คุณยายก็เดินลงมาจากชั้นสอง แล้วปรากฏว่าเจอว่าโอ้โหลักษณะอย่างนี้มันคนร้ายแน่นอนนะฮะ แล้วไอ้ชื่อที่ตะโกนเนี่ย คุณยายบอกว่าคนที่กำลังตามหาเนี่ยไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วมันเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ไล่ออกจากบ้านไป
ขณะเกิดเหตุยายบอกไม่ได้กลัวนะ ไล่ไปเลยบอกไปไม่มีแล้วตายไปแล้ว แต่พอมานั่งนึกอีกทียายบอก กลัว
ตอนจังหวะนั้นไม่กลัวเนาะคุณยายแบบไล่อะแต่โชคดีที่คนร้ายหนีไง ใช่ มันก็ไป

มันจะงงว่ายายพูดว่าอะไร แต่ก็
เป็นห่วงคุณยายนะถ้าอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เนอะ

ก็ทางหลานสาวของคุณยายนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ก็ไปแจ้งกับผู้นำชุมชนแล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ

ชายคนนี้เนี่ยอ้างว่ากำลังออกตามหาแฟนอยู่
เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่บ้านหลังไหน
ก็เดินตามหาไปทั่วไปเรื่อยแต่มันจะฟังขึ้นหรือเปล่า
ตามหาแฟนทำไมต้องใส่หมวกกันน็อกแล้วถือมีด